ทีนี้มาดูกันต่อเลยเรื่องของคุณภาพอากาศ
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครตอนนี้วิกฤตหนักนะคะ
หลายคนยังคงกังวลถึงปัญหาเรื่องนี้
เพราะว่าวันไหว้ตรุษจีนเนี่ยตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถึงกับขั้นดำสนิทบนแผ่นกรองเลยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เราไปเกาะติดสถานการณ์กลุ่มหมอกควัน
ที่ตอนนี้สร้างความหวั่นวิตกให้กับชาวกรุง
เพราะว่านับวันยิ่งมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น

มีการจัดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนกัน
ตอนบ่ายนี้เรามาอยู่ที่บริเวณ

หนึ่งจุดในพื้นที่ที่มีการจราจรค่อนข้างหนาแน่น
แล้วก็มีผู้คนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ
และที่นี่แห่งนี้เองเนี่ยนะครับก็มีหนึ่งพื้นที่นะครับ
มีการติดตั้งเครื่องตรวจสอบคุณภาพอากาศนะครับ
ก็คือที่นี่ครับที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน
นี่แหละครับคือรูปร่างหน้าตาของเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับ
หลักการทำงานของมันก็คือจะมีการดูดอากาศเนี่ยนะครับ
ท่อสีเหลืองไปยังบริเวณส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ
ข้างในครับจะมีการบรรจุแผ่นฟิลเตอร์นะครับ
ซึ่งปกติจะมีสีขาวแบบนี้นะครับ

โดยการเก็บค่าฝุ่นละอองเนี่ยนะครับ
เราจะใส่แผ่นแบบนี้ไปในส่วนตรงที่เป็นทองเหลืองนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพื่อที่จะดูว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ

สังเกตว่ามีจุดสีดำเกิดขึ้นนะครับ

สภาพอากาศบริเวณนี้คุณภาพอากาศบริเวณนี้
ก็เอื้อทำให้เกิดการกระจายตัว
เกิดการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ

และแน่นอนที่นี่แห่งนี้นอกจากจะเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้ว
ยังเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
จากการสอบถามเนี่ยนะครับก็พบว่า
ขณะนี้เองก็มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น

รวมไปถึงใครที่ชอบออกกำลังกายในช่วงนี้

ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย

เราไปฟังคำตอบของเรื่องนี้กันครับ
สถานการณ์ของกทมตอนนี้นะครับ
คือคุณภาพอากาศถ้าเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน

ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันสูงกว่ามาตรฐาน
นั่นย่อมหมายถึงว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน

คือไม่ใช่แค่สูดอากาศหายใจปกติ

เขาสร้างให้ให้มนุษย์ขึ้นมาช่องทางปาก